ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งมาร้องขอความช่วยเหลือกับคุณกันจอมพลังนะฮะ
เธอบอกว่าเธอถูกสามีที่เป็นตำรวจนะครับทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ยังหลอกเธอเนี่ย พาไปให้เพื่อนรุมโทรมข่มขืนอีก
ไปแจ้งความหลายครั้งแต่คดีไม่คืบ

เธอบอกสามีเธอทำเลยนี่ฮะร่องรอยอาการบาดเจ็บต่างก็
มาขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง
เพื่อให้ช่วยตามความคืบหน้าทางคดีให้หน่อย
สวัสดีภาพเด็กและสตรีเพื่อร้องขอความเป็นธรรมทางคดีนะฮะ
เธอบอกสามีเธอเป็นตำรวจทำร้ายร่างกายเธอติดต่อต่อเนื่องมาหลายปี
จนตอนนี้หวาดกลัวไปหมดแล้วคุณกันบอกว่าสามีของหญิงสาวคนนี้เป็นตำรวจ
ยศ สิบตำรวจโทนะฮะประจำอยู่สอนอแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
แต่สิบตำรวจโทคนนี้เนี่ยมีพ่อเป็นตำรวจยศใหญ่ระดับรองภูมิกับการ
ของสถานีตำรวจภูทรแห่งหนึ่งในพื้นที่ภาคอีสาน
โดยหญิงสาวผู้เสียหายบอกว่า จดทะเบียนสมรสนะอยู่กินกันอย่างถูกต้อง
ตามกฎหมายกับสามีที่เป็นตำรวจยศสิบตำรวจโทนายนี้มานานหลายปี
แล้วเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมาผู้หญิงคนนี้
ตัดสินใจหนีออกมาจากบ้านมาขอความช่วยเหลือจากคุณกัน
โดยเล่าให้ฟังบอกว่าระหว่างที่อยู่กินด้วยกันเนี่ย
เธอถูกทำร้ายร่างกายมาตลอด สามีที่เป็นตำรวจคนนี้ทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระทืบ
แต่สิ่งที่หวาดกลัวที่สุดก็คือเคยพาเธอเนี่ยไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
เธอก็คิดว่าไปกันในฐานะสามีภรรยาแต่พอเข้าไปถึงห้องในโรงแรมเนี่ย
เจอผู้ชายคนอื่นที่ไม่รู้จักเลยอีกเจ็ดคนแล้วก็ถูกข่มขืนถูกถ่ายคลิปเอาไว้

ทุกครั้งที่ก่อเหตุแบบนี้หรือว่าทำร้ายร่างกายสามีเธอจะอ้างว่าเธอเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
เพราะเขามีพ่อเป็นตำรวจระดับชั้นผู้ใหญ่ ขณะเดียวกันนะฮะก่อนหน้านี้
เธอเคยพยายามหนีมาหลายครั้งสุดท้ายถูกตามเจอแล้วก็ถูกจับกลับมาที่บ้าน
เธอเคยไปแจ้งความอยู่หกครั้งแต่คดีไม่เคยคืบหน้าเลย
คือเขาไม่รู้เลยอยู่ดีก็มีผู้ชายเนี่ยลุมเข้ามาเลย
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยผมผมก็ถามน้องเหมือนกันนะว่าทำไมน้องถึงไม่ไม่แจ้งความก็
อย่างที่บอกนะครับเขาถูกคมคู่เขาถูกคู่
แล้วก็ระหว่างที่ ระหว่างที่เกิดเรื่องเนี่ยก็พยายามที่แบบว่าทั้งขู่ด้วย
ทางพยายามว่าเดี๋ยวจะปรับปรุงตัวด้วยทางผู้หญิงเขาก็ให้โอกาส
แต่วันนี้มันมันเกินจุดนั้นแล้วเขาไม่ไหวแล้วเขาพยายามหนีไปที่อื่นแล้ว
ผู้ชายก็ไปตามเขา เขาแจ้งความตั้งหกครั้งแล้วอะ
ผมว่าอันนี้แม่งเป็นเครื่องตอกย้ำที่ทำให้ผู้หญิงมันหมดศรัทธา

นอกจากพาไปร้องที่ตำรวจดศนะฮะคุณกันบอกว่าเดี๋ยวจะพาผู้เสียหายเนี่ย
ไปร้องขอความช่วยเหลือจากทางบิ๊กต่อเลยนะฮะพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรนะครับ
ส่วนท้องที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่กับทางสนโชคชัย
นะฮะวันนี้คุณกันก็พาผู้เสียหายไปตามความคืบหน้าทางคดี
ก็ได้เจอกับพันตำรวจเอกพรทวีสมวงภูมิกับการสอนอโชคชัยนะครับ
นี่ท่านภูมิกับก็บอกว่าผู้เสียหายเคยมาแจ้งความคดี
ถูกทำร้ายร่างกายจริงที่สนโชคชัย แต่มาแจ้งสามครั้งนะไม่ใช่หกครั้ง
ครั้งแรกปีหกสาม แล้วก็มาปีหกสี่ มาแจ้งความไว้แต่ไม่ได้มาให้ปากคำ
ครั้งที่สามคือปีหกห้าปีที่แล้วตำรวจก็เรียกคู่กรณีทั้งคู่
คือสามีภรรยาเนี่ยมาสอบปากคำแล้วก็มีการเจรจากลายเกลี่ยกัน
มีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานตอนนั้นฝ่ายชาย ยืนยันว่า
จะไม่ก่อเหตุไม่ทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงอีก แต่ฝ่ายหญิงที่มาแจ้งความสามครั้ง
ไม่เคยแจ้งเรื่องถูกหลอกไปลุมโทรมข่มขืนถ่ายคลิปนะ เรื่องผู้ชายเจ็ดคน
ฝ่ายหญิงบอกถูกกระทำเนี่ยเดี๋ยวจะไปตรวจสอบเพิ่มเติมให้
ถ้ารู้ตัวบุคคลเดี๋ยวจะเรียกมาสอบสวนดำเนินคดีทันทียืนยันว่า
จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายส่วนฝั่งฝ่ายหญิงสภาพจิตใจตอนนี้
ย่ำแย่นะฮะเนื่องจากถูกกระทำมานานเดี๋ยวถ้าสภาพจิตใจดีขึ้นก็จะ
เรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้ง ขณะเดียวกันทีมข่าวของเรานะฮะ
ก็ได้ภาพมาที่ฝ่ายหญิงบอกสามีเนี่ย นี่แอบนะฮะแอบมาดักรอที่ที่ทำงานนานเป็น
ชั่วโมง นี่สุดท้ายพอเขารู้ตัวว่า มาดักรออยู่อะไรอยู่เนี่ย
ฝ่ายหญิงเขากลัวเนี่ย ก็หายไป ค่ะ แต่ก็เดี๋ยวต้องฟังฝ่ายชายเขาด้วยนะ
มันจริงไม่จริงอะไรยังไงนะแต่ว่าฝ่ายหญิงเขาบอกเนี่ยเขาต้องหนีออกมา
ขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังคุณกันจอมพลังบอกว่าจะประสานไปยัง
ผู้บังคับบัญชาที่เป็นต้นสังกัดของฝ่ายชายที่เป็นตำรวจด้วยนะฮะ
อะไรยังไงจริงไม่จริงอย่างไรนะฮะ ซึ่งทางต้นสังกัดบอกว่าเดี๋ยวจะ

มาสอบถามอย่างเร่งด่วนแล้วก็จะจัดการให้